ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา

เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง

เปรี้ยวลูกทีมทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง

พัชชาลูกทีมภารกิจกินทีมกอล์ฟซิลล่า
ไป

ไวไปให้ถึง ตอนนี้

ตกแต่งสไตล์วินเทจทำอาหารจากใจ
และบริการอย่างเป็นกันเองครับ
แต่ที่นี่นะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจ
ที่คุณจะต้องไปต่อเพียงเท่านั้น

จะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ
การตระเวนทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
เพื่อพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
โดยที่ทีมที่สามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

แต่ถ้าทีมไหนเป็นทีมที่แพ้
จะต้องเตรียมตัวรับกับบทลงโทษ
ที่อาจจะทำให้คุณถึงกับคลานกลับบ้าน

ตั้งแต่ทีที่แล้วอะยังย่อยไม่หมดเลย

คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

ไปลูกไปลูกเออเออเร็วเร็วเร็วเร็ว

ร้านอาหาร สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้

หนูขอสักแบบสามร้อยห้าสิบ

ที่เหลือไปร้านที่สามหมดเลย

เป็นการใส่ราคาที่ไม่มีตรรกะอะไรเลย

ไหนเราลองมาฟังตรรกะของคุณพลากุ้งกันบ้างครับ ทีมของคุณวางแผนยังไงบ้างครับ

เพราะว่าพวกโคพี่เคยไปเที่ยวมาแค่น้ำแก้วเดียวเนี่ยเกือบพันแล้ว

จานแรก หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ

ห้า เฮ้ย ร้านที่สองร้านสองสองร้อยบาท

ที่เหลือจำไม่ได้ใส่ร้านสุดท้าย
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ

แต่ถ้าสมมุติว่าตัดสินใจผิด
คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่ออ้อนวอนกราบกรานผม

ให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้
และเมื่อคุณทานอาหารครบ สาม ร้านแล้ว
ให้รีบไปที่จุดสิ้นสุดทีมไหน

ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย เร็วเร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว ใส่แม
ใส่เบลใส่เบล

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินในร้านที่หนึ่ง เก้าร้อย บาท

ร้านที่สาม สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง

และร้านที่สาม หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

เดี๋ยวก่อน

จริง บ้านพัดอะอยู่แถวถนนราชพฤกษ์จริงๆ

แล้วเดี๋ยวพอเราถึงถนนบางแวกข้างหน้าใช่ไหมคะ

ปกติชอบกินอาหารอะไรอะเปรี้ยว

แม่อีหนูช่างก็เล่งมุก

เป็นคนชอบแบบทานเนื้อย่างเนื้อต้มอะไรอย่างเงี้ย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่จริงด้วยเฮ้ยใช่จริงด้วย

มาโผล่แล้วเจอกันได้ไงวะ เยอะเยอะว่ะ คุณพี่มาแล้ว

อยู่มันมาปาดเฉยเลยอะโอ้โหดูมันปาดดูมันปาด

ใช่นี่นี่นี่ นี่นี่ เย้ แล้ว แล้วแล้วเข้าไป

ร้านอาหารน้องใหม่ที่น่าสนใจแห่งย่านราชพฤกษ์
ร้านอาหารสไตล์ยุโรปที่มีคอนเซปต์ตามชื่อร้าน
คือการนำถ่านมาเป็นเสน่ห์และไม้เด็ดในการปรุงอาหาร
ทำให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมที่เซอร์ไพรส์
ร้อย บาทนะคะ เก้าร้อยค่ะ อย่าไปสนใจค่ะอะไรคะพี่ พี่ทางนี้ค่ะ พี่ทางนี้ ค่ะ จะได้เป็นแซลมอน smoke ค่ะ สอง จานครึ่งค่ะ สองจานครึ่ง เฮ้ย โอเค มามามา มาค่ะ และเมนูที่เลือกมาให้ทั้งสอง
นุ่มและกลิ่นหอม จากการ smoke จากถ่านชั้นดี ไม่ต้องทานคู่กับซอสอะไร เพราะความอร่อยของเนื้อ
แซลมอนจานนี้มันทำให้คุณดุจดังต้องมนต์
ความอร่อยจะทำให้เนื้อจะถูกเสกให้หายไปในพริบตา

ก็จะได้แซลมอนเป็น
จานนะคะ แซลมอนอะไรฮะเนี่ย
เป็น smoked salmon ของทางร้านค่ะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ

กี่จานนะ ง่ายมากคนละสองจานครึ่งเอง

ทำไมม่อนม่อนร้านนี้ใหญ่ยังอะ